ประวิงป้าประวิงเขาปลูกกล้วย ปลูกแบบเครือสูงเท่าคนนะคุณ ค่ะ ครับ
ใหญ่โตโมโหลานแบกคนเดียวไม่ได้ต้องแบกสามคน
นี่น่าจะให้สองป้าเขารู้จักกันนะ
ป้าประวิงปลูกป้าสงเอาไปปิ้ง
ใช่ไหมดูสิใหญ่โตแล้วสวยด้วยลูกสวยด้วยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบ

อันนี้มันคืองานที่ชื่อว่าจังหวัดเคลื่อนที่ครับ
หน่วยงานราชการที่ตราดเขาจัดขึ้นนะครับ

กล้วยน้ำว้าเครือใหญ่ขนาดนี้ฮะ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะฮะตำบลไม้รูดอำเภอครองใหญ่ไป
จัดแสดงบูธสินค้าเกษตรนะ

บอกว่าเครือนี้นะมันไม่ธรรมดา

ต้องแบกกันสามคนจะเคลื่อนย้ายได้คนเดียว

กล้วยเครือนี้เป็นของลูกชายป้าเอง
ปลูกไว้ในสวนทุกต้นเนี่ย

เครือใหญ่โตโมโหลานอย่างนี้ทุกเครือเลยนะฮะ

แต่มันมีเคล็ดลับ
ตรงที่ว่าว่ายังไงไปฟังป้าบอก

จะเป็นปุ๋ยขี้เป็ดอะเพราะว่าเขาจะทำใน

ที่เนินหน่อยเวลาฝนตกนะ
กล้วยลูกใหญ่เพาะปุ๋ยขี้เป็ด

เขาบอกว่านี่นะกล้วยในส่วนของลูกชายป้านะ
เคยส่งประกวดได้รางวัลชนะเลิศ
ระดับจังหวัดมาแล้วทั้งจังหวัดครับ

ดีครับแปรรูปครับเพิ่มมูลค่านะครับ